คุณผู้ชมครับส่วนในวันนี้กิจกรรมในการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เรายังมีเหมือนเดิม ถูกต้องแล้วร้านที่เราจะนำเสนอในร้านวันนี้ก็คือร้านขนมนะคะ
ขนมจากเชฟที่เขารังสรรค์ขึ้นมาจากวัตถุดิบชั้นเลิศเลยในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
บอกเลยว่าขนมของเขาเนี่ยโอ้โหหวานน้อยนะรสชาติอร่อยถูกปากคนไทยแน่นอน
เชฟเขาจะคงรักษาเทคนิคการทำขนมแบบดั้งเดิมนะคะขนมเขาจะปราศจากสารเติมแต่งและวัตถุกันเสีย
ขนมที่ต้องทานแนะนำเลยมีพวกมักกะรองอะค่ะ
ทำมาจากถั่วอัลมอนด์แล้วก็ไข่ขาวปราศจากแป้งนะคะแล้วก็มีทาร์ตที่ทำมาจากผงอัลมอนด์
ผสมผสานกับเนยแท้ๆมีทั้งหมดสามชนิดก็คือมีทาร์ตมะพร้าวเอ่อทาร์ตมะนาว เออ
ทาร์ตแอปเปิ้ลและทาร์ตช็อกโกแลตให้เลือกสรรกันคุณชอบแบบเปรี้ยวแบบผลไม้แบบ ผมชอบมะนาว
เปรี้ยวหน่อย ใช่ค่ะใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้นี่เลย
ขนมเขามีหลายอย่างนะลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม แชะอ้าวใครที่แชะไม่ทันนะครับอยากจะสั่งมาทานก็เข้าไปดูกันต่อได้ที่ หนึ่งสองสาม แชะ
ก็เข้าไปในนั้นได้เหมือนกันครับ

บอกแบบนี้ละกันไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมที่จะรีวิวและโปรโมทสินค้าให้กับคุณผู้ชม